อัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็การลงทุนกันหน่อย
วันนี้พูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยงานลงทุน
จากหลักทรัพย์บัวหลวง สวัสดีค่ะ

ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าใคร อยู่ในด้านตลาดการลงทุนนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยมีความผันผวนพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ
หลังจากที่ทรัมป์เองเนี่ยนะครับได้รับเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกานะครับ

รู้สึกว่าจะแข็งขึ้นมาเลยในรอบปี
ต้องเรียกว่าผิดพลาดนะนะครับ

และก่อนที่จะเข้าสู่เส้นชัยในที่สุด

หุ้นเนี่ยลงแล้วดอลลาร์ก็จะอ่อนด้วยกัน อืม นะครับ ปรากฏว่าสิ่ง

ทำไมตลาดการเงิน

คล้ายๆกับบ้านเราที่กำลังจะทำเหมือนกันหรือเปล่าฮะ ถูกต้อง
นะครับซึ่งคำถามต่อมาก็คือว่าอ้าวถ้าอเมริกาเนี่ยจะทำการลงทุน
เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับ เพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจให้โต
แล้วจะไปเอาเงินมาจากไหน โอ้เป็นอย่างนี้ เพราะว่านโยบายหนึ่งของทรัมป์เองก็คือ
ลดดอกเบี้ยลดภาษี ทั้งนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา ถูกต้อง
อย่างนี้จะเอาเงินที่ไหนมาลงทุนใน infrastructure ขนาดใหญ่ของอเมริกา
ถูกต้องนะครับพร้อมกับในส่วนของตัวธนาคารกลางของสหรัฐเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ทำนโยบายในเรื่องของ คิว อี นะครับ เรียกว่าก็เพิ่มหนี้ของรัฐบาลขึ้นมาเยอะอยู่แล้ว
ครับ โดยที่หนี้เหล่านี้เนี่ยยังไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลย นะครับ อืม
ก็มุ่งเข้าไปตรงนี้ครับอย่างแรกเลยนะครับพวกเงินที่ใช้กับบรรดากองทัพ
ชาติที่สหรัฐนะครับส่งกองกำลังหรือไปตั้งกองทัพ
อย่างเช่นในยุโรปก็คือนาโต้ ในตะวันออกกลางนะครับ นาโต้
พวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นเป้าหมายในการที่จะถูกตัดงบประมาณ
แล้วเอามาโปะสำหรับใช้ในประเทศมากกว่า นะครับ
อันที่สองเลยเนี่ยที่คนกำลังมองกันว่าอ้าว
แล้วจะทำยังไงต่อนะครับสหรัฐเองอาจจะต้องเรียกว่า
ที่เราบอกว่าเขาจะขึ้นกำแพงภาษีสินค้าไงนำเข้า
นำเข้าเก็บภาษีมากขึ้น ถูกต้องนะครับ
ภาษีบาปก็อาจจะต้องขึ้นต่อนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสามแหล่งหลักๆที่จะเอามาโปะนะครับ แล้วดูแล้ว
จะเพียงพอกับรายได้ที่ขาดไปกับค่าใช้จ่ายที่กำลังจะเพิ่มขึ้นของเขาเนี่ยพอ
อืมก็ต้องบอกว่าน่าจะเห็นในแง่ของตัวงบการใช้เงินของสหรัฐเนี่ยกลายเป็นขาดดุล ครับ
นะครับก็หมายความว่าแม้ว่าจะประหยัดงบก็แล้ว
รายได้ที่เข้ามากับเงินที่จะใช้ออกไปในเรื่องของการลงทุนเนี่ย
อาจจะเรียกว่าเงินขาดส
ฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับ
ในแง่ของค่าเงินสหรัฐเองก็น่าจะกลับตัวกลับมาอ่อนค่า
ในระยะยาวหน่อย ในระยะยาวหน่อยแต่ระยะสั้นเนี่ยทุกคน
มองว่าสั้นดี อ่าใช่แต่ว่าระยะยาวเนี่ยนะครับ สั้นดีกระตุ้นดี
อาจจะแผ่ว อาจจะแผ่วเพราะว่าต้องก่อหนี้มากขึ้น
อัตราดอกเบี้ยในประเทศของอเมริกาเองก็มีแนวโน้มที่ปรับเพิ่มมากขึ้น
ครับในแง่คุณเสริมศักดิ์เนี่ยอยู่ โต๊ะตราสารหนี้ เห็นอะไรบ้าง ครับ อืม
ก็เห็นต่างชาติขายนะครับ ต่างชาติขายตราสารหนี้ไทย
ตราสารหนี้ไทยบ้านเราก็เห็นได้ว่าก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะครับ
ทั้งในกลุ่มประเทศเกิดใหม่หรือ emerging market เนี่ยนะครับ
เราก็จะเห็นว่าเม็ดเงินเนี่ยไหลกลับอเมริกาเหมือนกัน ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้นะครับตราสารทุนหรือหุ้นเองก็เหมือนกัน
ถูกขายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในหลาย ๆ ประเทศพินิจดูแล้ว
ประเทศต่างที่เราเห็นเนี่ยประเทศหลักประเทศใหญ่เนี่ย
เห็นเม็ดเงินเนี่ยระยะสั้นเนี่ยจะมีไหลกลับไปที่อเมริกานะครับ
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่คนมองก็คือว่าเอเชียจะเป็นเป้าที่ทางทรัมป์เองเนี่ยประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ
จะหยิบยกขึ้นมาคุยในเรื่องของตัวด้านการค้าการขาย เพราะว่าในสิบอันดับแรกของประเทศ
ที่สหรัฐเสียดุลการค้าเนี่ย เราจะพบว่ามีประเทศในเอเชียอยู่ถึงห้าหกประเทศ
ที่ได้ดุลการค้าของสหรัฐนะครับในสิบประเทศต้นๆนะครับ
ฉะนั้นเนี่ย จีนนะครับสามแสนกว่าล้านเหรียญสหรัฐต่อปี จะหนีไม่พ้นทางจีน ครับ
นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเวียดนามเพื่อนบ้านเรา อ่า
เวียดนามนี่เกิดจากการลงทุนโดยตรงของอเมริกามาลง ถูกต้องนะครับ
เกาหลีใต้ โอ้โหส่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเข้าไป
เตอร์ ครับในส่วนของตัวไต้หวัน อ่าก็คล้ายๆเกาหลี
มาเลเซีย ครับ ญี่ปุ่น แล้วไทยแลนด์ล่ะฮะ ไทยแลนด์เนี่ย
เราไม่ติดโชคดีหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เราไม่ได้อยู่ในสิบประเทศแรกที่สหรัฐ
แต่ก็อยู่ที่สิบกว่า แต่เราอยู่ที่อันดับที่สิบสองครับ
อ๋อ นะครับ ก็ยังไม่ต้องเป็นที่หมายหัวของเขา ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
ค่าเงินตลาดหุ้นนะครับ ตอนนี้ก็สะท้อนในเรื่องที่ว่าอเมริกาคงจะเรียกว่าโฟกัส
แล้วคงจะออกมาตรการอะไรต่างๆที่จะทำให้กระทบกับในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ
ครับอ่าแล้วอย่างนี้เนี่ยในฐานะนักลงทุนบ้านเราเองเนี่ยนะฮะ
ดูแล้วเนี่ยโหความผันผวนเยอะเหมือนกัน ปรับตัวหรือเปลี่ยนแนวการลงทุนยังไงดีครับพี่นิด ครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าในภาพของทางด้านกลยุทธ์ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะ ครับ
ก็พยายามที่จะเน้นไปที่การลงทุนของบริษัทที่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจภายในประเทศมากกว่า
อ๋อเพราะเราดูแล้วต่างประเทศอาจจะยังฝุ่นตลบอยู่ นโยบายของทรัมป์เองก็ยังไม่ชัดเจน ถูกต้อง
ใช่ครับ ไอเราจะไปลงทุนบริษัทที่ส่งออกมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ผลกระทบที่แท้จริงว่าจะมากน้อยแค่ไหน
อะไรที่จะเป็นความเสี่ยงเนี่ยก็มักจะเรียกว่าขายก่อน แล้วก็ดูผลที่หลัง หลีกเลี่ยงอะ
เป็นยังไงครับพี่นิดในช่วงที่ผ่านมาได้ตามคาดไหมหรือสูงกว่าคาดหรือแย่กว่าคาด อ่านะครับก็
ก่อนหน้านี้เรามีกลุ่มสถาบันการเงินนะครับ อ่าประกาศออกมาเนี่ย ครับธนาคารนะฮะ
ถ้าเป็นธนาคารใหญ่โดยส่วนใหญ่ ตัวเลขออกมาเนี่ยต้องบอกว่าน่าผิดหวัง นะครับ
สินเชื่อเนี่ยโตน้อย โตน้อย แล้วก็มีการตั้งสำรองเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับขึ้นด้วย
กลุ่มที่สองที่ตามมาติดติดก็คือกลุ่มที่เป็นผู้ผลิต
ปูนซีเมนไทย อ๋อ นะครับ หรือปูนซีเมนต์นครหลวง
ปูนกลางปูนอ่าเราบอกว่าบ้านเราเนี่ย
ดูเหมือนจะแผ่วๆไป นะครับหลักๆเลยก็มาจากในเรื่องของ ครับ
ชะลอการเปิดตัว เพราะว่ามองว่าตลาดเองเอ๊ะ
รู้สึกจะชะลอนะครับผู้ประกอบการก็ยัง
ไม่ค่อยมีโครงการใหม่ ถูกต้อง ขายโครงการเก่าทั้งหมดก่อน ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ปูนเองเนี่ยก็ซอฟต์ลงมาหน่อยใช่นะครับแต่กลุ่มที่ดูเหมือนจะออกมาดีแล้ว
ยังดีกว่าคาด นะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มอาหาร
กลุ่มอาหาร หลักๆเลยที่เรารู้จักกันก็น่าจะเป็น ซี พี เอฟ นะครับ ซี พี เอฟ
ซึ่งแน่นอนครับตลาดส่วนใหญ่อยู่ในประเทศตลาดอีกส่วนหนึ่งอยู่ต่างประเทศ
ส่งออกเหมือนกัน อืม อ่าทำไมล่ะทำไมถึงดี เออนั่นแหละสิทำไมถึงดี
ก็ไก่อร่อยขึ้นหรือเปล่าฮะ อ่านะครับ ราคากุ้งราคาไก่ราคาหมูเนี่ย
อืมจากปีที่แล้วที่ราคาวัตถุดิบพวกนี้เนี่ยตกต่ำหน่อย ใช่ครับ
ต่างๆของสุภาพสตรี เวลาคุณคลิกเนี่ย
หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นไม่รู้จักกัน
ก็กำไรโตเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็เรียกว่าขายทั้งในประเทศดีแล้วเปิดสาขาไปขายในต่างประเทศด้วย
ขยับตัวสูงขึ้นอีกด้วย
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สะท้อนในเรื่องของการจับจ่ายละนะครับ
ของกินครับ อ่านะครับ
เคสุกี้เนี่ยก็เรียกว่า ครอบครัวมีความเรียกว่าใกล้
ชิดกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วงนี้มากินสุกี้กัน นะครับ
แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนอาจจะกังวลนะครับว่า
หลังจากที่ เรียกว่าในหลวงของเราท่าน สวรรคต นะครับ
หลายคนกังวลว่าคนไทยจะเรียกว่าหดหู่หรือเปล่า
การ จับจ่ายจะชะลอหรือเปล่า นะครับใช่นะครับแต่ว่ายอดนะครับ
รายได้ของ เอ็ม เค แล้วก็กำไรก็ปรับตัวสูงขึ้นครับ นะครับ
ตรงนี้ก็สะท้อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคนไทยเองเนี่ย
ในเรื่องของกำลังซื้อยังพอมีใช้ได้ กำลังการบริโภคภายในประเทศ
ก็ยังโอเคอยู่อย่างนี้ก็เข้าตามเกณฑ์ที่ว่าตั้งแต่ต้นก็คือว่า
การส่งออกการอะไรบริษัทที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอาจจะชะลอไว้ก่อน
ครับผมนะครับแล้วก็อาจจะเน้นเลือกลงทุน selective นะฮะ
กับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเติบโตภายในประเทศการบริโภคภายในประเทศ
การลงทุนภายในประเทศไปก่อนในสำหรับช่วงนี้ นะครับ ใช่ครับ
ก็สำหรับ Econ Index วันนี้ก็คงจะได้ภาพรวมนะครับ
ในด้านการลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็กลับมาที่ห้องส่งครับค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ ค่ะ เดี๋ยวพอดีมีเวลาเหลือสักสองนาที
ถามทั้งสองท่านนิดนึงได้ไหมคะ ค่ะพอดีอยากถามว่า ครับได้ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยเรื่องของการลงทุนในเช้าวันนี้
จะมีเปลี่ยนแปลงยังไงไหมคะเพราะว่าถ้ายังกังวลเรื่องของนโยบายของทรัมป์เนี่ย
ตลาดหุ้นมันจะร่วงลงเรื่อยเรื่อยไหมคะ ครับก็ในส่วนของตลาดหุ้นเนี่ย
ผมคิดว่าระดับที่นักลงทุน ใน ตลาดหุ้นเนี่ย
มองกันหลักๆก็น่าจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
ที่เป็นระดับที่ตลาดเนี่ยโดนเทขายมาในช่วงของวันศุกร์นะครับ
เราเองเรายังค่อนข้างจะมีมุมมองค่อนข้าง positive หรือมุมมองด้านดีนะครับว่า
ตลาดเนี่ยน่าจะมีโอกาสแกว่งตัวเป็นกรอบออกด้านข้าง
นั่นหมายความว่าการลงทุนเนี่ยตรงระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ
สำหรับดัชนีค่อนข้างปลอดภัย แล้วก็ดัชนีมีโอกาสที่จะปรับตัว
ขยับขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้อีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ